ช่วงชิมสนั่นทอล์กสนุก
คุณพี่ชิม เลย เอาเลย คุณพี่ค่ะ ทานทานทาน ทานชิมหน่อยนะ ชิมหน่อยนะอันนี้ไม่ใช่ของแขกไม่ใช่อาหารแขกนะ อะ
เออเป็นอาหารแขกของพี่ไม่เป็นเพราะพี่เป็นแขกรับเชิญเป็นพี่รับเชิญของน้อง
พี่ลองสิคะอุ้ยอีตอนนี้อย่าทิ้งนะเดี๋ยวน้องจะกินน้องชอบมากเลย ชอบกินหางกุ้ง
เหรอ อืม นี่ ประธานยศมีจริงเวลาไปกินข้าวต้ม สมัยเรียนนะมันไม่มีอะไรเหลื
นี่ใช่ไหมฮะมะม่วงเราก็ต้องทานมะม่วงพริกพริกเอาไว้ก่อนเอามะม่วงตะไคร้นะเอามะม่วงอีกละกันนะฮะ

แสดงพี่ตีไม่ชอบทานหอมจ้ะ ทานได้แต่ว่าพี่อืม ใช่ ไม่ชอบกลิ่นเขา
อะเห็นไหม เราต้องรู้แต่ไอ้พวกนี้พอพอเป็นพล่ามันก็ต้องใส่เป็นไงพี่ อืมไม่ขายไม่
ตายเข้ากันมาก ไม่น่าเชื่อมะม่วงสุกกับกุ้งเข้ากันมาก
แต่พี่ตีคงใช้กุ้งฝอยทำใช่ไหมคะตอนนี้
ฉัน ใช้กุ้งแม่น้ำหัวโ ตมากย่าง อะอ๋อเหรอเหรอ

ถ้าคนชอบกินมันของหัวเขา
หอมไงหอมกุ้งแม่น้ำจะ กลิ่น แบบหนึ่ง ใช่ ใช่ ใช่ใช่

สิบเนี่ยให้ ให้น้อง เท่าไหร่ นี่เห รอ อุ้ยให้เก้าครึ่ง อีกครึ่งหายไปไหนอะ
อีกครึ่งเพราะว่าพริกไทยเยอะไปนิด พริกไทยเยอะไปนิด อ๋อ ตอนที่

ไฟมันแรงมันจะมีแบบนิดนึง
พริกไทยพี่ว่านะถ้าพริกไทยใส่ที่หลัง
พริกไทยแบบมัน โรยๆๆๆ หลัง จากย่หลังจากย่างเสร็จ
นิดหน่อยมาโรยอันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับ

ที่แนะนำมานี่พี่จบทางด้านเอ่ออาหารโภชนาการมาเหรอคะ

เปล่าค่ะพี่เป็นชอบทานแล้วชอบชิมแล้วก็ชอบทำ
เดี๋ยวถามหน่อย รุ่นพี่ตี หนูไม่ค่อยมั่นใจนะคะ
รุ่นพี่ติ่งพี่มาเนี่ยใครใครใครใครใครรุ่นอะไรยังไงกันน่ะ
พี่ม้าเขาก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เอาเห รอ รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันจบมปลายด้วยกัน

ที่แถวสีลมหาถนนประมวล
โรงเรียนพดุงดรุณีใช่ไหมคะ เยื้องๆนิดนึงฮะ
โอ้ถ้าเยื้องก็ก็กรุงเทพคริสเตียนเลยค่ะ
เพื่อนตั้งแต่เรียนเลยเหรอพี่เป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนรู้จักรู้จักรู้จักม้า
ฉลาม ปัก ปัก ข้างล่างก็ไถหมดแล้วก็นางก็มีผมมานิดนึง แล้ว ข้างล่างข้างล่างไถหมดเหรอ
คือแบบโรงเรียนเวลามีแจกประกาศนียบัตรอะไรอย่างเงี้ย

แล้วสรุปใครเด่นเหนือกันตอนเรียน
ตอนเด่นเด่นเรื่องการแสดงออกก็คุณนายมานะ
แต่เด่นเรื่องความงามก็คงจะต้องเป็นดิฉันนะนะ
หวังว่าพี่ม้าคงยังไม่ได้ดูอยู่นะคะ
เพราะว่าพี่ตีพูดขนาดนี้

เพราะพี่เป็นคนหน้าตาอาหลุมจุ๋มจิ๋ม
พี่เป็นคนอารมณ์ดีนะ
ส่วน ใหญ่ แสดง ว่าพี่ม้าอารมณ์ร้ายเหรอ

ดุเหมือนกันนะอรนภายิ่งปัจจุบันยิ่งดุใหญ่เลย
ไม่แต่พี่ค่ะถ้าหนูย้อนไปยุคพี่เนี่ยนะคะ

ยอมรับระดับหนึ่งนะ

ไม่ใช่ เยอะเราไม่เยอะ

คนเขาจะหมั่นไส้ด้วยกันกรี๊ดกราด

แต่พี่ลองเทียบสิคะสมัยยุคพี่

ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยค่ะ
ต่างกันมากสมัย ก่อนนี่ ไม่ค่อยนั่นหรอกค่ะอืมอืมอืม

ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะ

ทีนี้คนไม่ดีเนี่ยพอทำไปเนี่ย
มันก็จะแบบคนเขามองง่ายไง

แต่ว่าพวกพี่กับพี่ม้า
หรือหรือเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ

เราก็ทำให้สังคมยอมรับ
เด็กสมัยนี้ก็เลยตามกันมา
พี่ว่าเป็นเพราะรุ่นพี่หรือเปล่าคะ
ทำให้วงการนี้

ได้มีการสอดแทรกเข้ามาได้บ้าง
ได้ลืมตาอ้าปากได้บ้าง

ของเพศ ปกติ ใช่ไหมคะ อืมอืมอืม

ก็เป็นตัวอย่างไอดอลของเด็กๆหลายคน

แต่เราก็ไม่กล้าเอ้าฉันมี

แต่ก็คือพวกพี่ต้องทำตัวดีมาก่อนล่ะ

คือจะไม่เป็นที่ยอมรับเอางี้ดีกว่า

ทำตัวดีในที่นี้ก็คือแบบว่า

ก็คบพี่มาโอ้โหเป็นหลายสิบปี ใช่

ยังไงล่ะ ยังไงล่ะเล่ามาซิ ฮอตมาก มี

น่า ได้ ได้ได้ได้ โอเรนเตน อะเอาต้องไป ต้องไปโอเรนเตนโอเรนเตน อ๋อ
น้าน้องต้องปีนลำโพง ของคุณเต๋อคุณเต๋อคุณเต๋อเออ

กางเกง ลายเสือ ฟี ด รัด ร่างรัด ร่างรัด ร่าง

มัดผมตึงอะไรเงี้ยไป

ไปเจอคุณคุณคุณอาสุวรรณี

มันถ่ายรูปแล้ว ตีต้องมาถ่ายให้แม่นะอะไร

คืออย่างนี้หนูงงมากหนูไม่เคยรู้ว่า

ก็กรุบกริบนะเพราะพี่ไม่รักดีตรงนั้นน่ะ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

ตอนนี้ถ้าพี่อยากทำพี่อยากทำอะไรมากที่สุด
ให้พี่กลับไปแต่งหน้าไหม

แล้วก็ลืมวางภูกันมานานแล้วอะ

จะเย่จะมีลูกค้ามาทรง ซอยผมนะ จ๊ะจ้า จริงเหรอ

ใช่ยังใส่ไว้อยู่

เพราะอาชีพนี้ทำให้เรามีวันนี้

ฝั่งตรงข้ามกระเทียมทำนู่นทำนี่
มาเพ้นผ้ามาปักเปิกเย็บปักถักร้อย

ไปเรียนมาเพนที่พี่ตีบอก ไม่เรียนไม่เรียน

อยากทำเองบางทีดูรูปแล้วก็เอารูปมาตั้ง
แล้วก็วาดวาดวาดอะไรอย่างเงี้ย

จะเปิดสาขาไหมหรือจะไปทำอะไรต่อ
สาขาไม่ทำแล้วเหรอคะขอ ลา เอา

เปิดแล้วไม่เอาแล้วไม่เช่าไม่อะไร

อย่างร้านอาหารพี่ก็ไม่เคยคิดมาก่อน
เลี้ยงเด็กพี่ก็ไม่เคยคิดมาก่อน
ไอ้เย็บปักถักร้อยไอ้ paint เพิร์

เมื่อก่อนก็ว่าพี่ผัวเยอะเหมือนกันเนาะ

อันนี้คุยกันสองคนไม่มีใครได้ยินหรอก
มาเองนะไม่ได้ตั้งใจเล

กระไดขอใช้คำว่ากระไดนะคะมัน สะใจ เพราะอะไรรู้มะกระบะแตกได้ออกจากนอกประเทศได้ไป
มืองนอก อยู่ เมืองไทย ทำไม่ไดไม่ คนไม่ รู้จัก แล้วเออ้ เออคุณแม่อยู่ ใคร

ไม่ได้ อาชีพอย่างพวกเราเป็นอาชีพ

ไม่รู้วันไหนเขาจะจ้างหนูไม่จ้างหนู
หนูจะอยู่ในกระแสไหม

เฮ้ยถ้าเกิดเขาไม่จ้างเราล่ะ อืม
นั่นน่ะสิเคยวางเคยคิดเหมือนกันนะ
ตาย makeup เกิดมาตั้งเยอะแยะ

พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่
ดูซิอายุ ห้าสิบ สอง นี่ยังทำไปเรื่อยคิดไป เรื่อย

พี่หนูว่าพี่กำลังย่างห้าสิบสอง

คือคือทุกทุกอายุทุกอะไรก็แล้วแต่

เรียนเนี่ยมันเรียนได้ทั้งชีวิต
ถ้าเรายังมีแรงมีกำลังที่จะทำมันได้นะฮะ

ได้แหมได้ อยู่แล้วเออ

เดี๋ยวไปคุยต่อร้านพี่ตีดีกว่าคืนนี้นะคะ

แล้วมีกระเป๋าสวยมาฝากน้องด้วย